ไก่จะพาไปที่วัดอินทรวิหารกรุงเทพบอกเลยว่ามีความเป็นหนึ่งเดียวในไทย
อะไรคือหนึ่งเดียวในไทยและปังแค่ไหนติดตามพร้อมกันในช่วงพิกัดเฮง
ถ้าพูดถึงวัดอินทรวิหารบางขุนพรมหลายคนก็จะร้องอ๋อกันเลยใช่ไหมคะ
ที่นี่ก็คือวัดหลวงพ่อโตบ่อน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ที่มี หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ยันค่ะ
และในวันนี้นะคะหมอไก่จะพาคุณผู้ชมค่ะมาที่พิกัดเฮงใหม่
พิกัดปังที่กำลังได้รับความนิยมอยู่ในข

สวัสดีค่ะพิกัดเฮงวันนี้นะคะหมอไก่พาคุณผู้ชมค่ะ
มากราบไหว้ขอพรนะคะเท้ามหาพรมค่ะ
ซึ่งเท้ามหาพรมองค์นี้นะคะเป็นศิลปะแบบศรีวิชัยค่ะ
จะมีลักษณะสำคัญก็คือท่านนะคะจะมีทั้งหมดห้าพระพักตร์ค่ะ
ซึ่งหมายความว่าท่านเป็นที่สถิตของพระอริยบุคคลทั้งสี่
และเป็นที่สถิตนะคะของพระโพธิสัตว์ทั้งปวงค่ะ
และที่สำคัญนะคะท่านจะมีสิบหกพระกรนะคะ
ซึ่งมีความหมายว่าท่านเป็นผู้ปกครองสวรรค์ทั้งสิบหกชั้นฟ้า
แล้วก็มีพรอันประเสริฐทั้งสิบหกประการค่ะ
แล้วก็ความสูงของท่านนะคะสูงถึงสามเมตรเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรค่ะ
ท่านเท้ามหาพรมนะคะถือว่าเป็นบรมครูของพรมทั้งปวงค่ะ
ในอดีตนะคะประวัติของท่านมีการขาดหายไปมากกว่าแปดร้อยปีค่ะ
โดยปรากฏนะคะครั้งล่าสุดก็คือในรัชสมัยของพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดค่ะ
ท่านท้ามหาพรมองค์นี้นะคะจะมีเพียงหนึ่งเดียวในประเทศไทยเท่านั้นค่ะ
โดยทางวัดอินทรวิหารแห่งนี้นะคะได้มีการจดสิทธิบัตรนะคะ
ท่านเท้ามหาพรมองค์นี้ไว้ค่ะ
ท้ามหาพรมนะคะถือว่าเป็นหนึ่งในมหาเทพผู้สร้างโลกค่ะ
เพราะฉะนั้นนะคะถ้าคุณผู้ชมค่ะจะขอพรอะไรก็สามารถขอได้ทั้งหมดเลยค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินความรักหรือว่าเรื่องสุขภาพ

ถ้าคุณผู้ชมนะคะต้องการขอพรธรรมดาปกติให้จุดทูปทั้งหมด สิบหก ดอก
แต่ว่าถ้าคุณผู้ชมนะคะต้องการบนบานสารกล่าวค่ะ
ก็ให้จุดทูปทั้งหมดสามสิบหกดอกนะคะ
และที่สำคัญค่ะพวงมาลัยนะคะจะเป็นพวงมาลัยดอกดาวเรืองนะคะ
ที่สำคัญค่ะคุณผู้ชมนะคะเวลาที่จะขอพร
ควรจะขอเพียงข้อเดียวเท่านั้นค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมนะคะขอพรอย่างตั้งใจ
รับรองว่าคุณผู้ชมจะได้สมใจปรารถนาอย่างแน่นอนค่ะ
และอีกหนึ่งพิกัดเฮงนะคะถ้าสมมติว่าคุณผู้ชมค่ะ
มาที่วัดอินทรวิหารแห่งนี้นะคะต้องมาขอพรกับองค์หลวงพ่อโตนะคะ
ซึ่งเป็นพระพุทธรูปปางอุ้มบาทค่ะองค์ใหญ่ลำดับต้นของโลกค่ะ
ถ้าใครที่รู้สึกว่าดวงไม่ดีดวงตกหรือว่าตอนนี้ชีวิตมีปัญหานะคะ
หมอไก่ขอแนะนำค่ะให้คุณผู้ชมนะคะมาตรงจุดนี้เลยค่ะ
เพื่อมากรอกน้ำมนต์นะคะจากบ่อพระพุทธมนต์หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดยันนะคะกลับบ้านค่ะ
ไปประพรมนะคะหรือว่านำไปอาบน้ำนะคะเพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ
หมอไก่ขอแนะนำให้ทุกคนทุกราศีเลยนะคะ
หาโอกาสในการมาไหว้พระขอพรที่วัดอินทรวิหารสักครั้งหนึ่งนะคะ
โดยเฉพาะสองราศีนี้ค่ะได้แก่ชาวราศีเมษและชาวราศีพิจิกนะคะ
เพราะว่าสองราศีนี้ค่ะถือว่าเป็นราศีที่ดวงดีโดยเฉพาะในเรื่องของการเงิน
หากมีโอกาสได้มาไหว้พระเสริมดวงชะตา
ก็จะทำให้ดวงที่ดีอยู่แล้วดียิ่งขึ้นไปนะคะ
สุดท้ายนี้นะคะความสำเร็จในชีวิตของคนเราค่ะก็ขึ้นอยู่กับตัวของเราเองนะคะ
การขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยก็เหมือนกับเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เรามีกำลังใจ
ในการใช้ชีวิตแล้วก็ในการทำงานต่อไปค่ะ
ส่วนข้างหน้าหมอไก่จะพาไปปักหมุดพิกัดเฮงที่ไหนต้องติดตามชมให้ได้ในพิกัดเฮงนะคะ

สักครั้งต้องไป
สักครั้งต้องไปอยู่กรุงเทพนี่เองนะคะ
มีโอกาสก็แวะเวียนกันไปนะปักหมุดตามหมอไก่กันไปได้เลย
ส่วนสัปดาห์หน้าหมอไก่จะพาไปไหนเดี๋ยวรอติดตาม